พาคุณผู้ชมไปดูภัยสังคมกันหน่อยนะคะต้องตรวจตราให้ดีรถของเราเนี่ยมันเป็นยังไง
แล้วก็ต้องคอยดูด้วยพลเมืองดีเนี่ยดีจริงหรือเปล่า
ผู้หญิงคนหนึ่งวัยสิบเก้าปีขี่มอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวปรากฏขากลับเอ้าน้ำมันหมด
ทำยังไงดีอยู่ระหว่างทางไม่ถึงปั๊มมีพลเมืองเหมือนจะดี
ขอใช้คำนี้เป็นผู้ชายบอกว่าอ้าวน้องน้ำมันหมดเหรอมามาขี่มอเตอร์ไซค์เหมือนกัน
เดี๋ยว พี่พาไป ปั๊มเออเดี๋ยวพี่ พาไปเติมน้ำมันนะจังหวะที่เธอซ้อนขึ้นไปนะคะ ทำทีมันจะช่วยอืม
ปรากฏว่าจริงไม่ได้จะพาไปเติมน้ำมันหรอกค่ะจะพาไปทำอนาจารย์
กล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้นะคะตีสามของวันที่หนึ่งมกราคมช่วงปีใหม่ที่ผ่านมา
จับภาพมอเตอร์ไซค์สองคันวิ่งผ่านหน้ากล้องนะคะแล้วก็มีกู้ภัยสว่างเหตุบ้านทุ่งเหียงพนัฐนิคมวิ่งไล่ตามด้วย
คือที่คนที่วิ่งไล่ตามนี่คือกู้ภัยนะที่ไปช่วย
เพราะว่าเขาบอกว่าได้ยินเสียงผู้หญิงร้องตะโกนขอความช่วยเหลือ
บอกว่าจะถูกทำร้ายหรือว่าถูกข่มขืน
คือน้องเนี่ยซ้อนมาแล้วปรากฏว่าพอรู้ว่าจะถูกทำร้าย
น้องตัดสินใจกระโดดลงจากรถเลยจนได้รับบาดเจ็บ

ผู้ชายคนที่เหมือนจะเป็นพลเมืองดีแต่จริงแล้วประสงค์ร้ายเนี่ย

เหตุการณ์เกิดขึ้นตรงสามแยกโรงน้ำแข็งถนนสายพนัฐนิคมเกาะโพนะคะ
ตำรวจลงพื้นที่แล้วก็พาผู้เสียหายไปแจ้งความบันทึกประจำวันเอาไว้ด้วย
ผู้สื่อข่าวเราก็ไปคุยกับน้องผู้เสียหายคนนี้
อายุสิบเก้าปีน้องมีแผลถลอกที่ข้อศอกแขนแล้วก็หัวเข่านะคะ
น้องบอกว่าวันนั้นเนี่ยไปเคาน์ดาวน์กับเพื่อนอีกสองคนที่สถานบันเทิงที่บางแสน
แล้วก็จังหวะกลับบ้านเนี่ยไปส่งเพื่อนที่อำเภอพนัฐนิคมก่อน
จังหวะจะกลับบ้านอ้าวไม่ถึงบ้านเราซะแล้วน้ำมันหมด
ก็ดันไปเจอผู้ชายคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมา
เขาก็แวะมาบอกว่าเออเดี๋ยวพาไปซื้อน้ำมันมาเติมให้นะ
เธอเลยยอมซ้อนท้ายนั่งมอเตอร์ไซค์เข้าไป
แต่ปรากฏว่าท่าไม่ดีแล้วขี่พาไปที่เปลี่ยวเฉยเลย
รู้สึกได้ถึงความผิดปกติก็เลยรีบโทรหาเพื่อน

แล้วก็วิ่งไปขอความช่วยเหลือจากอาสากู้ภัย
ที่อยู่ตรงบริเวณใกล้เคียงนะคะ

ช่วยเหลือเขา น้องบอกน้องจดจำรูปพรรณสันฐานคนร้ายได้ชัดเจนรวมถึงทะเบียนรถด้วยแจ้งความเรียบร้อยแล้วบอกตำรวจช่วยจับตัวมันมาดำเนินคดีให้หน่อยค่ะแล้วก็ฝากเรื่องของเธอไปอุทาหรณ์ด้วยนะคะว่า แม่ชอบสอนไว้ตอนเด็กๆใช่ไหมอย่าไว้ใจคนแปลกหน้าแต่คนพวกนี้ทำให้คนที่เขาดีจริงๆเป็นพลค่ะอืมค่ะ